เอาล่ะคุณผู้ชมคะมาต่อกันที่นางเอกสาวสุดฮอตอย่างยายาอุรัสยากันบ้างดีกว่านะคะ
ก่อนหน้านี้แพ้ยาไปถึงสองครั้งสองหนจนต้องถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน
หลายคนคิดว่าเฮ้ยกองละคร กลิ่นอะไรนะ สลองเนี่ยเขาไม่ได้ดูแลดีหรือเปล่านะคะ กลิ่นกา
ทางด้านผู้กำกับมือทองพี่สันศรีแก้วหล่อเขายืนยันว่าหลังเกิดเรื่องที่กองละครเนี่ยดูแลน้องอย่างดี
และขอยืนยันว่าไม่ได้ใช้งานน้องหนักแต่อย่างใดแฟนคลับสบายใจหายห่วงได้เลยค่ะ
เป็นอุบัติเหตุแล้วสิ่งที่มันน่าถ้ามันเรื่องที่มันนั่นก็คือว่าไม่รู้ว่าแพ้ยาตัวนี้
พอไม่รู้ปุ๊บมันก็เลยแบบว่าเกิดปัญหาแล้วตอนนี้ยังไม่มีน้องเขายังไม่มีเวลาไปทำ เทสว่าว่าจะใช้ตัวไหนได้

ซอฟเป็นคนใจดีนุ่มนวล พี่สันเป็นคนใจดีนุ่มนวลดิฉันเคยทำงานกับพี่สัน ใช่ไหม

ก็เลยออกมามีคุณภาพตัวน้องยายาเองเนี่ยที่แพ้ยาเนี่ย

ยังยังตอนนี้ยังแข็งแรงดีอยู่